อาชีพนี้ไม่มีแต้มต่อ

ทุกคนต้องใช้ความสามารถของตัวเอง
การศึกษาจากวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระ
อมเกล้าลาดกระบัง มหาลัยธรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ วิศวกรรมศาสตร์ครับสาขาสิ่งแวดล้อมครับมหาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบนะครับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีครับ จะจบสาขาวิชาอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็น
การศึกษาคือปริญญาตรีก็พอ การเป็นนักบินเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ถามว่าเราไม่ได้มีความฝันเหมือนคนอื่นเขานะครับ
ว่าเออต้องเป็นนักบินตั้งแต่เด็กชอบเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็คิดว่าก็ตอบโจทย์เราด้วยนะครับ
มนุษย์ทุกคนมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มามาให้บินอยู่แล้ว

เขาจะต้องคัดสรรคนขึ้นมาเฉพาะเพื่อที่จะเป็นนักบิน